ขึ้นชื่อว่ามิจฉาชีพขึ้นชื่อว่าโจรแล้วเขาไม่ได้เลือกที่เลือกเวลา
กลางวันก็ขโมยในวัดในวาก็ขโมย
ไม่ได้กลัวบาปกรรมแล้วฮะล่าสุดก็เข้าไปในวัดนะทำที
เป็นอยากจะชื่นชมงานศิลปะสุดท้ายไปเห็นเสียนพระก็ฉกไปนะฮะ

ก่อเหตุไม่กลัวบาปกลางวันแสกๆที่วัดบางพูดนอกปากเกร็ดนนทบุรี
คนร้ายเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีสวมรองเท้าคอมแบท
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดในลานวัดก่อนเดินขึ้นไปบนโบสถ์
ทำทีเป็นสนใจงานศิลปะบนรูปปั้นที่ประดับไว้ข้างผนัง
แต่สายตาสอดสายหาของมีค่าแล้วก็ไปเตะตากับเซียนพ่อแก่
ที่วางอยู่บนพานทองหลังตู้เหล็ก
คนร้ายตรงปีเข้าไปหาเป้าหมายทันทีแล้วคว้าเสียนพ่อแก่ลงมา
ก่อนใช้ผ้าสีดำคลุมแล้วอุ้มลงจากโบสถ์
พร้อมกับฉกเงินต้นผ้าป่าติดมือไปอีก สี่พัน บาท
วงจรปิดของวัดจับพฤติกรรมไว้ได้ทุกอิริยบท
พระลูกวัดชี้คนร้ายฉวยโอกาสช่วงฝนตก
ที่ผู้คนพากันหนีฝนเข้าไปหลบในอาคาร
ทำให้ไม่มีคนเฝ้าเปิดทางโจรก่อเหตุง่ายดาย
วอนพลเมืองดีหากพบเห็นบุคคลในภาพ
โปรดแจ้งเจ้าอาวาสหรือพระที่วัดบางพูดนอก
เพื่อจะได้จับตัวโจรบาปขโมยของวัดมาลงโทษ
เพราะภัยอันตรายมีอยู่รอบตัว
เราต้องรู้เท่าทันเพื่อป้องกันตกเป็นเหยื่อ